คุณผู้ชมฮะการค้นหากำลังพลของเรือหลวงสุโขทัย
ที่ยังหายไปอยู่นะฮะอีกห้านายเนี่ย
ทางด้านของทัพเรือเองก็ยังดำเนินการในการค้นหา
แม้ว่าจะเป็นช่วงของสิ้นปีก้าวสู่ปีใหม่ก็ตาม
แต่ว่ากำลังพลบอกว่าทางทัพเรือภาคหนึ่งนะครับ
บอกแบบนี้บอกว่าจะต้องนำคนทั้งหมดส่งครอบครัวให้ได้นะครับ
เมื่อวานมีการตรวจอัตลักษณ์บุคคลร่างที่พบอีกหนึ่งร่าง
ที่ตอนแรกบอกว่าน่าจะเป็นต้นเรือพลับหรือว่านาวาตรีพลรัฐศิโรดม
และเมื่อวานทางด้านของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

ก็เดินทางไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่

ที่มูลที่สว่างราชสัทธาธรรมสถานจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
มีการเปิดเผยว่ากระแสข่าว
ว่าหนึ่งในร่างผู้เสียชีวิตที่เพิ่งจะพบ

ตรงกับต้นเรือพับหรือไม่
จากการตรวจสอบผลทันตกรรมเบื้องต้น
ตรงกับนาวาตรีพลรัฐซีโรดมหรือว่าต้นเรือพับ

กับทางครอบครัวซ้ำอีกรอบนะครับ
คาดว่าจะใช้เวลาในการตรวจสอบไม่เกินสองวัน
ก็จะทราบผลยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับ

ยังไงก็ไม่น่าจะเกินสองวันนะก็จะทราบผล
คือบิ๊กโจ๊กบอกอีกนะครับว่าในชั้นนี้
ผลการตรวจพิสูจน์เบื้องต้นจากทันตกรรม
ทางตำรวจเชื่อว่าน่าจะเป็นต้นเรือพลับ
แต่ว่าทางครอบครัวก็ยังไม่ปักใจเชื่อ

เชื่อว่าร่างนั้นอาจจะไม่ใช่ต้นเรือพลับครับ
เริ่มจากพี่ชายพี่ชายก็คือคุณพีช
ไม่เข้าใจเหตุผลที่รีบประกาศ
ถ้าเป็นลูกคุณคุณคงจะรีบแบบนี้นะ
หวังว่าจะยังไม่หยุดค้นหาคนที่เหลือนะครับ
อันนี้คือคุณพีชพี่ชายของต้นเรือพลับนะฮะ

เพราะว่าครอบครัวยังมีความหวังนะครับ
ขณะที่คุณจ๊ะญาติของต้นเรือพลับนะครับ

เมื่อครอบครัวกังวลว่าจะหยุดค้นหา
ทีมค้นหาทรยังคงยืนยัน

ออกค้นหาน้องและคนอื่นทุกวัน

เพราะว่าตอนที่มีภาพนะครับ

เดินตามหาลูกทั่วเกาะเลยนะ
เป็นภาพเก่าที่พี่สาวของต้นเรือพลับเนี่ย

ก็กลายเป็นแฮชแท็กทีมแม่ต้นเรือพลับนะครับ
อกจากนี้ยังมีการโพสต์รูปภาพภารกิจในการค้นหาวันที่ สิบสอง
ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องยังช่วยกันตามหา
่งมั่นค้นหาด้วยความเชื่อความรักความหวัง
ครอบครัวได้ยินแค่นี้ก็ใจฟูแล้ว
น้องไม่เคยละทิ้งความหวังความเชื่อของทีมแม่ต้นเรือพลับนะครับ
ขณะเดียวกันอย่างที่บอกไปว่าพี่สาวของต้นเรือพลับก็คือคุณแพร่นะฮะ
พี่อยากให้พลับกลับมาดูรูปนี้หมายถึงรูปนี้นะฮะ

ความรักของแม่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว
แม่เดินตามหาพลับทุกวันเข้มแข็งนะน้องรัก

ที่เดินตามหาลูกชายอยู่ในป่าเขา

คุณผู้ชมฮะเรื่องของการตรวจพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
ว่าจะเป็นร่างของต้นเรือพลับหรือไม่นั้น
เมื่อวานนะฮะในช่วงค่ำสิบเก้านาฬิกา
พลเรือโทพิชัยล้อชูสกุลผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง
ผู้การทัพเรือภาคหนึ่งออกมาตั้งโต๊ะแถลงเลยนะ
แถลงความคืบหน้าในการค้นหาร่างของกำลังพล
คือจริงแล้วผู้การทัพเรือภาคหนึ่งจะตั้งโต๊ะตอนเช้ารอบหนึ่ง

เช้าก็จะบอกว่าวันนี้ปฏิบัติการอะไรบ้าง
แล้วก็ความคืบหน้าจากการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง
แล้วก็ตอนค่ำก็จะมาชี้แจงยืนยันว่าวันนี้เจอกี่ร่าง
แล้วก็พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลไปกี่ร่างนะครับ
เมื่อคืนนี้นะฮะทางด้านของผู้การทัพเรือภาคหนึ่ง
ชี้แจงยืนยันว่าร่างอีกหนึ่งร่าง
ที่มีกระแสข่าวว่าอาจจะเป็นต้นเรือพับหรือไม่
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรอการพิสูจน์
มูลที่สว่างศรัทธาธรรมสถานจังหวัดประจวบนะครับ
ซึ่งยังไม่ได้มีการเคลื่อนร่างไปที่อื่น
และร่างดังกล่าวยังไม่ได้มีการระบุด้วยว่าเป็นใคร
ทางกองทัพเรือจะไม่ยืนยันร่างนั้นนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดข้อผิดพลาดจะเสียหายได้
ฟังผู้การทัพเรือภาคหนึ่งกันหน่อยนะฮะ
แล้วก็ตามข่าวตอนบ่ายอย่างที่พี่ก็บอกแล้วว่า
อันนั้นคงเป็นข่าวจากทางนิติเวช หรือลักษณะไหน
แล้วหลักฐานวิทยาศาสตร์ที่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ย
พี่ไม่มีการยืนยันนะครับกองทัพเรือก็จะไม่ยืนยัน
ซึ่งมันอาจถ้าเกิดว่า มัน error ไปแล้ว
หรือเกิดข้อผิดพลาดไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเสียหาย
คือผู้การทัพเรือภาคหนึ่งท่านจะเคร่งครัดเรื่องนี้มากนะ
ท่านจะบอกสื่อเป็นประจำนะครับบอกว่า
ถ้าเจอร่างเมื่อไหร่ก็ตามยังไม่ได้พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
ผลออกมาร้อยเปอร์เซ็นต์ขอสื่ออย่าเพิ่งนำเสนอว่าเป็นร่างใคร
หรือว่าเป็นชื่อใครนะครับทำให้ยอดล่าสุดนะฮะ
นับตั้งแต่วันเกิดเหตุจนถึงวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ
กำลังพลทั้งหมดบนเรือ ร้อยห้า นายรอดชีวิต เจ็ดสิบหก นายนะครับ
เสียชีวิต ยี่สิบสี่ นายในจำนวนนี้สามารถระบุชื่อได้แล้ว
นายก็ยังเหลือนะฮะที่ต้องรอหลักฐานบ่งชี้
ว่ากำลังพลอีกหนึ่งนายเป็นใครนะครับ
แล้วก็ยังคงเหลือผู้สูญหายอีกห้านายนะฮะ
เมื่อวานทางพี่สาวของต้นเรือพลับเนี่ย
เอาไปเทียบเคียงกับร่างที่พบล่าสุดนะครับ
ใช่ครับแล้วก่อนหน้านี้ก็มีการพบร่างของกำลังพลสามนาย
แล้วก็สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์ได้แล้ว
หนึ่งในนั้นคือพลทหารชะลัดคุณผู้ชม
ทหารที่เสียชีวิตทั้งสามร่างที่สามารถพิสูจน์ได้แล้วมีทั้งพลทหารชลัดอ้อยทองพันจ่าเอกคุณากรจาริยศหรือว่าหมอแชมป์แล้วก็จ่าเอก
ใครร่วมญาติเมื่อวานนี้แม่ของพลทหารชลัดเนี่ยที่พัดพราก
กันมาสิบห้าปีเป็นเรื่องราวที่คนแชร์กันเยอะมากนะฮะมัน
แบบยิ่งกว่านิยายยิ่งกว่าละครอีกคุณผู้ชมคนที่ถือรูปคือคุณยายของเขานะฮะ
ส่วนคุณแม่เนี่ยถือกระถางทูบนะฮะจุดทูบเคาะลงเรียกลูกชายบอกว่า
กลับบ้านแล้วนะมันเป็นภาพนาทีแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบ
มันบีบหัวใจครับเพราะตลอดเวลาสิบห้าปีเนี่ย
พลทหารชะลัดเนี่ยเขาตามหาแม่ตลอดเขาพัดพรากจากกันคุณผู้ชม
นะฮะแต่สุดท้ายแม่มาเจอเขาในวันที่เขาเนี่ยไม่อยู่แล้ว

เนี่ยก็เป็นการเรียกวิญญาณลูกให้กลับบ้านด้วยกันนะครับ
แล้วก็จริงคุณแม่ของพลฐานชะลัดท่านก็ป่วยนะ
ใช่ครับ ท่านก็ป่วยมีอาการทางสมองนะครับ
ขณะที่อีกหนึ่งครอบครัวคือญาติของพันธาเอกคุณากร
หรือว่าหมอแชมป์ก็อยู่ในความเสียใจโศกเศร้าตลอดเวลา
ร้องไห้ตลอดนะครับก็มีการ จุดทูบ
เรียกหมอแชมป์กลับบ้านกับสัตหีบชนบุรี
นะฮะเช่นเดียวกันกับทางครอบครัวและแฟนสาวของจ่าเอกไพร
ร่วมญาติก็รีบเดินทางทันทีครับ
หลังจากที่ได้รับการยืนยันจากกองทัพว่าสามารถพิสูจน์อัตลักษณ์ได้แล้ว
ว่าเป็นร่างของจ่าเอกไพรนะครับ
ทันทีที่มีการขึ้นร่างของกำลังพลทั้งสามนายไปถึงที่กองบินห้า
ทีมข่าวของเราได้เข้าไปพูดคุยกับครอบครัวของจ่าเอกไพร
ก็คือคุณแม่พี่สาวแล้วก็แฟนของ จ่าไพรนะครับ
ก็คือคุณแม่ชื่อว่าคุณขวัญเรือนร่วมญาติอายุห้าสิบเจ็ดปี
คุณแม่ก็ร้องไห้ตลอดเวลาถือรูปลูกชายเอาไว้
เสียใจครับกับการสูญเสียในครั้งนี้แม่อยากบอกว่ารักลูกมาก
ไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะครับทีนี้มันมีประเด็นที่ทางครอบครัวของจากไพร
สงสัยเรื่องของการปูนบำเน็ตกำลังพลที่เสียชีวิตว่า
ทำไมถึงไม่เท่ากัน ครับ นะฮะนางสาวอุสาอายุสามสิบปีพี่สาวของจ่ามไพรบอกว่า
ตอนที่เข้าไปติดต่อรับศพก็ตกใจเหมือนกันว่า
ทำไมยศที่นำหน้าชื่อของจ่าไพร
ถึงมีการเลื่อนชั้นยศแค่สองชั้นยศ
คือพันธาโทไพร
ที่กำลังพลคนอื่นเขาได้เลื่อนไปสักสี่ห้าชั้นยศด้วยกัน
ทำไมถึงไม่เท่ากันอันนี้ก็เป็นคำถามของครอบครัว
ได้ข้อมูลจากกองทัพเรือวันที่ยี่สิบสองธันวาคม
เขาบอกว่าสิทธิ์ของกำลังพลและการเยียวยาผู้เสียชีวิตจะพิจารณาการเลื่อนชั้นเงินเดือน สามถึงห้า ชั้น กับการขอพระราชทานเลื่อนชั้นยศ สองถึงสี่ ชั้นยศ
รวมถึงเงินช่วยเหลืออีกนะฮะตามสิทธิ์ที่สมควรจะได้รับ ครับ
จากข้อมูลชุดนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเปรียบเทียบกันกับ
จ่าเอกจักรพงศ์ภูลผลลูกเรือสังกัดเรือหลวงสุโขทัย
เลื่อนชั้นยศเป็นเรือตรีจักรพงศ์ภูลผล
ซึ่งเลื่อนไปสี่ชั้นยศแต่จ่าไพรจ่าเอกภัยเลื่อนแค่สองชั้นยศ
เป็นพันธาโทเพราะไม่รู้ว่าคำนวณอย่างไร
หรือเขานับเฉพาะกำลังพลของเรือหลวงสุโขทัยเป็นหลัก
แต่ว่าจ่าเอกไพรเนี่ยเขาเป็นหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยาน

ก็เกิดการสูญเสียชีวิตแบบนี้

พิจารณาให้ต่างต่างกันนะ
คืออยากจะทราบว่าใช้เกณฑ์อะไรใน
พิจารณาการขึ้นขั้นรถอะค่ะ

ใช่ค่ะก็เลย ก็เลยคิดว่า
มันแบบทางเราเราก็อยากได้ชีวิตของน้องเรามากกว่า อืม
เรื่องนี้ก็ต้องรอคำชี้แจงจากทัพเรือด้วยนะฮะ

แต่ก็ไม่เท่ากับชีวิตที่มันสูญเสียไปนะครับ
ทีนี้บรรยากาศนะฮะที่การเคลื่อนร่างของพลทหารชลัดพันจ่าเอกคุณากรแล้วก็จ่าเอกไพรทหารกองกิติยศ
ก็มีการตั้งขบวนตอนบ่ายสองโมงสิบนาทีซึ่งก็อยู่ในโรงสีขาวคลุมด้วยธงชาติ
เพื่อไปประกอบพิธีอย่างสมเกียจต่อไป
พอไปถึงสนามบินอุตภาวที่มรยองก็มีนายทหารระดับสูงข้าราชการและครอบครัวร่วมกัน
ยืนรอรับร่างของทหารกล้าทั้งสามร่างอย่างสมเกียจ
แล้วก็มีการเคลื่อนย้ายไปที่ชาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบชนบุรี
เพื่อประกอบพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
และพิธีทางศาสนาต่อไปครับ
เรื่องของการเลื่อนชั้นยศเดาว่าครอบครัวก็อาจจะมอง

แต่อย่างที่บอกว่าเอาชีวิตใครคืนมาไม่ได้นะคะ
วันนี้ก็ต้องติดตามภารกิจในการค้นหาอีกห้ากำลังพลด้วยนะ